ช่วงนี้เราจะไปดูความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีดังนะฮะที่เสียรับเหมาก่อสร้างนั้นก็ไปก่อเหตุฆ่าคนงานก่อสร้างครับ
ล่าสุดมีการนำกำลังบุกเข้าไปจับกลุ่มหลังจากมีการออกหมายจับในคดีฆ่าคนงานก่อสร้าง
แล้วก็มีการยื่นหลักทรัพย์สองล้านบาทประกันตัวนะครับ
ไปดูความคืบหน้าของคดีนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะฮะ
นายสวัสดิโอทองหรือว่าโกวัตอายุหกสิบห้าปีเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดวงสวัสดิ์ก่อสร้าง
ในพื้นที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
ถูกตำรวจและทหารกว่าเจ็ดสิบนายนำหมายเป็นหมายจับสารจังหวัดตรัง
เข้าไปจับกลุ่มพร้อมตรวจคนบ้านพักเมื่อวาน
ก่อนจะคุมตัวไปสอบประคำที่โรงพักนะครับ
โดยนายสวัสดิ์ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่านายประคองบุญศรีบุญเรือง
เป็นคนงานก่อสร้างของห้างหุ้นส่วนจำกัด พักสุธีโกศลการ
ซึ่งเป็นผู้ระเหมารายใหญ่ในจังหวัดสุมราชธานีเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา
รวมทั้งข้อหารร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นซึ่งในชั้นการจับกลุ่มเนี่ย
ยังคงให้การปฏิเสธพร้อมยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสดสองล้านบาท
ประกันตัวออกไปเพื่อเป็นการสู้คดีนะครับขณะที่ในทางการสืบสวน
เจ้าหน้าที่ได้เก็บวัตถุพยานเป็นลูกกระสุนในที่เกิดเหตุแล้วก็ส่งตรวจแล้ว
จากนั้นก็ตรวจค้นเป้าหมายกลุ่มของผู้เสียผลประโยชน์
ก็คือกลุ่มผู้ระเหมาก่อสร้างหลายกลุ่มพร้อมทั้งยึดอาวุธปืนแล้วก็เครื่องกระสุน
ส่งไปตรวจพิสูจน์เช่นกันก็ผลการส่งพิสูจน์ปรากฏว่ากระสุนนั้นไปตรงกันกับปืน
ขนาดจุดสามห้าเจ็ดของนายสวัสดิ์ก็ทำให้เชื่อว่าผู้ครอบครองอาวุธปืนน่าจะมีส่วนรู้เห็น
ตำรวจจึงขออนุมัติศาลออกหมายจับนายสวัสดิ์เพื่อดำเนินคดีต่อไป
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากเรื่องของผลประโยชน์ในการทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะครับ